จากภัยจากกองเพลิงนะคะพาคุณผู้ชมมาดูสิ่งที่เรากังวลกันค่ะ
ที่ท้องทะเลจังหวัดระยองมาบตาพุธเนี่ยนะคะ ครับ
เรื่องของคราบน้ำมันที่มีการรั่วไหลลงในท้องทะเล
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางกองทัพเรือเป็นผู้บัญชาการในการกู้คราบน้ำมันเหล่านี้อยู่นะคะ
ตอนนี้ที่มีการแจ้งล่าสุดก็คือว่าเขาปรับแผนในการกู้คราบน้ำมันเหล่านี้แล้วนะคะ
ตอนแรกจะมีการใช้สารเคมีในการไปเรียกว่าไปกำจัดคราบน้ำมัน
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ใช้วิธีเอาทุ่นล้อมนะคะแล้วก็ดูดคราบน้ำมันใส่ถัง
เอาไปทำลายที่อื่นแทนตอนนี้ใช้วิธีนี้อยู่นะคะ
ก็คาดว่า ห้า วันนะคะภารกิจนี้ก็จะจบลงค่ะ
วันนี้มีการเปิดเผยจากทางโฆษกกองทัพเรือนะคะ บอกว่าจากเมื่อวานนี้ที่บอกว่าจะมีการนำสารกำจัดคราบน้ำมันมาใช้
เพื่อให้น้ำมันจับตัวแล้วจมลงในทะเลก็เปลี่ยนแล้วค่ะประเมินแล้วเนี่ย
เปลี่ยนวิธีแทะเปลี่ยนวิธีอย่างที่ที่ฉันเล่าให้ฟังแทนคือใช้ทุ่นล้อมมากักดูดคราบน้ำมันแทน
เพราะว่าถ้าเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยคุณภาพของสารเคมีในการดักจับน้ำมันเนี่ย
มันจะลดลงก็อาจจะไม่ได้ผลดีนักนะคะ
ก็ปรับแผนเป็นการเก็บกู้คราบน้ำมันแทนนะคะเป็นการกำจัดคราบที่เหลือ
ถ้าเป็นคราบขนาดใหญ่ก็จะใช้ทุ่นล้อมกักน้ำมันเอาไว้
แล้วก็เอาเครื่องดูดเก็บเข้าในถังสองร้อยลิตรส่งให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมไปทำลายนะคะ
และถ้าหากมีคราบน้ำมันหลุดเข้าชายฝั่งและพื้นที่เปราะบางก็เอาทุ่นล้อมดักแล้วก็เปลี่ยนทิศ
เพื่อที่จะกันไม่ให้มันเข้าชายฝั่งอันนี้คือวิธีที่ทางกองทัพเรือเขาใช้อยู่นะคะ
จากการแถลงข่าวในวันนี้เนี่ยแล้วก็กระแสข่าวที่มันออกมาตลอดเวลา
มีการตั้งข้อสังเกตนะคุณนัทพงศ์ว่าตัวเลขของน้ำมันเนี่ยที่มีการรั่วไหลออกมา
ตกลงมันเท่าไหร่กันแน่ ใช่ไหมตอนแรกมันสี่แสน นั่นน่ะสิ ใช่
วันนี้เรารายงานก็สี่แสนรั่วออกมานะคะ หลังจากนั้นรายงานตัวเลขลดลงมาเหลือ หนึ่งแสนหกหมื่น ลิตรนะคะ ครับ
แล้วก็เหลือบนผิวน้ำทะเลแค่สองหมื่นลิตรคือตกลงเขาก็ตั้งข้อสังเกตตรงนี้ค่ะ
ทำไมตัวเลขมันลดลงแล้วมันมันไม่เหมือนเดิมนะคะเนี่ยค่ะเราก็มองว่าความรุนแรงของผลกระทบเนี่ย
น่าจะเบากว่าที่คาดการไว้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณห้าวันนะคะที่จะเก็บกู้สำเร็จนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเรื่องการรั่วไหลเนี่ยเขาสามารถปิดวาวได้หมดแล้วนะคะ
ก็ให้กองทัพเรือเป็นหน่วยบัญชาการเฝ้าระวังการเคลื่อนไหวดูทิศทางการเคลื่อนที่
ว่าคราบน้ำมันเหล่านี้มันจะเคลื่อนไปในทิศทางไหนตามกระแสลมนะคะ ปริมาณที่ลงทะเลจะแพร่กระจายมากน้อยแค่ไหนค่ะครับ
นี่ค่ะนี่คือภาพของทะเลระยองในตอนนี้นะคะคราบน้ำมันที่เป็นการถ่ายจากมุมสูง
ซึ่งวันนี้มุมสูงแบบนี้คนที่ได้ขึ้นไปดูคนหนึ่งก็คือนายสุริยะ
ตรวจความคืบหน้าไปดูจุดที่รั่วกลางทะเลนะคะ
แล้วคุณสุริยะบอกว่ายืนยันว่าคราบน้ำมันมันมาถึงชายหาดแน่
ขอให้หน่วยงานเร่งเอาผิดบริษัท
เพื่อที่จะรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
นักวิชาการขนส่งปฏิบัติการสังกัดสำนักงานเจ้าท่าระยองคุณอรพินท่วงทีค่ะ
ฝ่าฝืนมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า พรบเดินเรือในน่านน้ำไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
มีความผิดจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทนะคะ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดสำหรับหลายท่านที่เป็นห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อมทางทะเล
ซึ่งน่ากังวลจริงนะคะสำหรับประเด็นนี้ค่ะ